กระบะกับเก๋งขับรถปาดกันไปปาดกันมา

แต่ที่แน่กระบะหัวร้อนกว่าค่ะ
ไปคว้าลักษณะเป็นเหล็กสไลด์ค่ะ

ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ยั้งแบบนี้ค่ะ
กูจะทนแล้วนะ

โอ้โห ไม่ต้องถามนะคะว่ากระจก

เละทั้งบานแตกทั้งบานเลยค่ะ

ทางเข้าสนามบินอุดรธานีนะคะ

น้องบัวลำพูเขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ

พลเมืองดีที่เขาใช้รถใช้ถนน
จุดนั้นเวลานั้นถ่ายคลิปไว้ค่ะ

ของผู้ชายคนนี้หมดเลยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วหลังเกิดเหตุไม่นาน
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีทำงานไวค่ะเมื่อสักครู่เห็นภาพแล้วใช่ไหม
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบว่ารถเก่งคันนี้เห็นไหมด้านหลัง แตกแบบนี้
ด้านหน้าสภาพเป็นแบบนี้เออดิฉันเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่า
อีซูซูเนี่ยเขามีรถเก่งด้วย ใช่ใช่เขาเคยทำมานานแล้วล่ะ
แล้วก็ทำออกมาขายแล้วก็ก็หายไปเลย เนี่ยค่ะคันนี้เลย
รถเก๋งอีซูซูสีบรอนคันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ทะเบียนกไก่กไก่ชชิงแปดเก้าหกอุทัยธานีนะคะ
คนขับชื่อว่าเกียรติศักดิ์คำทวีอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นชาวโคราชนครราชศรีมาขับรถคันนี้มาโอ้โหสภาพ
นะคะใช้คำเดียวเลยสภาพนะคะเออ
รถเป็นสภาพแบบนี้คงไม่ต้องบรรยายนะคะ
ทีนี้ไปถามคุณเกียรติศักดิ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนนะ
ที่จะมาเป็นคลิปนี้คุณเกียรติศักดิ์บอกว่า
ตัวผมขับรถจะไปทำธุระที่จังหวัดหนองบัวลำพู
ระหว่างที่ออกมาจากปั๊มน้ำมันสังเกตเห็นแล้ว
ว่ารถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สี่ประตูสีดำป้ายทะเบียนกรุงเทพด้วยนะ
แต่จำทะเบียนหมวดอักษรแล้วก็ตัวเลขไม่ได้
ขับมาจากสี่แยกไฟแดงวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอุดรธานี
ขับมาในลักษณะแบบไหนคะคุณเกียรติศักดิ์
เมาค่ะโซเซเลยอะเก็บทรงไม่อยู่นะคะ
อันนี้คุณเกียรติศักดิ์บอกนะขับมาในลักษณะมีอาการมืนเมา
แซงด้านซ้ายขึ้นมาแล้วเป็นจังหวะที่ผมเนี่ยขับรถออกมาพอดี
คนขับรถกระบะเปิดกระจกเลยตะโกนด่าด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายให้กล้วยผมด้วย
หาว่าผมเนี่ยขับรถปาดหน้า แล้วสุดท้ายรถกระบะคันนั้นพยายามที่จะเบรกกระชั้นชิด
เพื่อให้รถของคุณเกียรติศักดิ์ชนท้าย
คุณเกียรติศักดิ์แกก็เลยตัดสินใจนี่เห็นไหมเป็นที่มาว่าทำไมจอดรถด้านขวาเกาะกลางถนนแบบนี้
แกตัดสินใจเอารถชิดขวาเลยค่ะจากนั้นคนขับรถกระบะก็เปิดประตูลงมา
แล้วก็ปรีมาเนี่ยนะคะมาหาแกแล้วก็พยายามกระชากประตูฝั่งคนขับ
กุญแจผมด้วยดับเครื่องยนต์แล้วก็หยิบเหล็กเนี่ยออกมาทุบรถอย่างบ้าคลั่งแบบในคลิปนะคะ
พอหนำใจเสร็จแล้วผู้ชายคนนั้นก็เดินกลับไปที่รถกระบะของตัวเอง
หลังจากนั้นสาแก่ใจเขาแล้วแหละเขาก็เลยขี่รถขับรถหลบหนีไปทางน้องบัวลำพูค่ะ
เขาก็หาว่าผมปาดหน้าตะโกนด่าด่าผมว่าพ่อแม่อะไรฮะ ปาดหาว่าผมปาดหน้าแล้วผมก็ขับออกมาผมก็ไม่ได้คิดอะไรไง ขับออกมาหน่อยนึงเขาขับ
งแล้วก็ปาดหน้าผมแล้วก็จะเหยียบเบรกให้ให้ผม
ชนท้าย ผมก็หักหลบมาหักหลบมาก็มาจอดเนี่ยพี่มันติดไฟ แดงนะ เป็นฟอร์ดครับฟอร์ดสีดำ รถ รถมันรถอะไร เป็นรถเก๋งหรือกระบะ
ตามเส้นทางซึ่งก็มีเยอะอยู่นะคะเร่งหาตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
ตามกฎหมายต่อไปนะคะนี่ไม่รู้แหละใครผิดใครถูก
แต่ถ้าคุณทำพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยตอนจบเนี่ย
คุณได้แน่เลยคดีอย่างน้อยทำให้เสียทรัพย์

ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใจเย็นๆแล้วกัน นะคะ ใช่ นะคะ